สำหรับภาพรวมเสรีภาพสื่อในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกในปีนี้นะครับ
องค์กรที่สังเกตการทำงานของสื่อชี้ว่า
ทั่วโลกนั้นมีเสรีภาพที่ตกต่ำลงที่สุดในรอบ สิบสอง ปี
ยังมีความท้าทายจากภัยก่อการร้ายและปัจจัยการเมือง
ทำให้ยังไม่มีเสรีภาพมากนักนะครับ
บอกว่าสื่อไทยไม่เสรีแล้วก็มีอันดับในอาเซียน
อยู่เหนือก็เพียงประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เท่านั้น
เช่นเดียวกับงานเสวนาเสรีภาพสื่อที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย
ที่ก็ได้มีการมองทิศทางเสรีภาพสื่อไทยว่ายังคงถูกปิดกั้นแล้วก็แทรกแซงอยู่ครับ
เหล่านี้ถูกชูขึ้นโดยผู้ชุมนุม
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ประท้วงหนังสือพิมพ์หมิงเป้า
เพราะคำว่าขิงไปพ้องกับนามสกุลภาษาจีนของนายเคียงกวกหยวน
บรรณาธิการอันดับที่สองของหนังสือพิมพ์

หลังลงข้อมูลรายชื่อผู้ปรากฏในเอกสารปานามาเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งแม้ทางหนังสือพิมพ์จะให้เหตุผลว่า
รายนี้เป็นเพียงการลดต้นทุน
แต่ผู้ประท้วงส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีการเมืองแอบแฝง
การออกมาประท้วงที่ฮ่องกงนี้ก็ไม่ต่างจากสถานการณ์สื่อทั่วโลก
เสรีภาพในการทำงานของสื่อมวลชนตลอดปี สองพัน
ตกต่ำลงที่สุดในรอบ สิบสอง ปี
เนื่องจากเผชิญความท้าทายทั้งจากปัจจัยทางการเมือง

โดยเฉพาะในพื้นที่แถบตะวันออกกลางและตุรกี
ที่พยายามกดดันให้สื่อเลือกข้าง

ซึ่งกำลังเผชิญกับภัยคุกคามรอบใหม่
จากภัยก่อการร้ายรวมถึงการสอดแนมข้อมูล
มีประชากรเพียงร้อยละสิบสามทั่วโลกเท่านั้น
ที่ได้รับข่าวสารจากสื่อมวลชนอย่างเสรี
ให้อยู่ในระดับไม่เสรี
และอยู่ในอันดับที่แปดของอาเซียน
มากกว่าลาวและเวียดนามเท่านั้น
ขณะที่องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดน
จัดเสรีภาพสื่อของไทยอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อย
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
ลดลงจากปีที่แล้ว สอง อันดับ
โดยไทยอยู่ในอันดับที่ สาม ของอาเซียน
รองจากกัมพูชาและอินโดนีเซีย
จากการจัดอันดับขององค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดน

เนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก
จัดขึ้นที่กรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์

และนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิจากทั่วโลกที่ได้รับเชิญ

ซึ่งผู้จัดเชิญมุฒิตาเชื้อช่าง

ถึงการรายงานข่าวเกี่ยวกับคดีหมินพระบรมเดชานุภาพ
ขณะเดียวกันยังเชิญนายประวิทย์โรจนพฤกษ์
ผู้สื่อข่าวข่าวสดภาคภาษาอังกฤษเข้าร่วม
แต่ไม่สามารถเดินทางไปได้
เนื่องจากคอสชไม่อนุญาต
นายประวิทย์ให้สัมภาษณ์กับวิทยุเสียงอเมริกา
เพื่อความปลอดภัยสื่อมวลชนไทยส่วนใหญ่
มักเซ็นเซอร์ ตัวเองให้ อยู่ใน ระดับที่เห มาะสม Had repeatedly told the public.
เมื่อใดก็ตามที่ต้องการอภิปราย
หรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทหาร
เขายังบอกด้วยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ล้ำเส้น
เมื่อนั้นก็อาจจะถูกจับโดยไม่ถูกตั้งข้อหา
ส่วนนี้คือบรรยากาศงานเสวนาสถานการณ์สื่อมวลชนในประเทศไทย
ภายใต้หัวข้อสื่อไทยมีเสรีภาพมากแค่ไหน

ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย
ซึ่งนอกจากจะมีผู้สนใจและสื่อต่างชาติแล้ว
ยังมีเอก อั ครราชทูตสวีเดนประจำประ เทศไทย Elke dag. Werk.
และตัวแทนจากสถานทูตหลายประเทศ

กุญชาดาชัยพิพัฒน์จากสมาคมสื่อมวลชนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สถานการณ์เสรีภาพสื่อในประเทศไทยนั้น
ร้ายแรงที่สุดในอาเซียน
โดยหลังรัฐประหารเมื่อสองปีที่แล้ว
เสรีภาพสื่อมีแต่จะลดลงเรื่อยๆ
ส่วนจีรนุชเปรมชัยพร
ผู้อำนวยการของเว็บไซต์ข่าวประชาไทย
กล่าวถึงคำกล่าวของรัฐบาลที่ว่า
ภาพสื่อต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบนั้น
เป็นเพียงข้ออ้างเปิดโอกาสให้รัฐ
ใช้อำนาจในการแทรกแซงสื่อ
ย้อนกลับมาที่คนในแวดวงสื่อมวลชนเอง
ที่บางส่วนไม่สะทกสถานกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ขณะที่สื่อที่เคยวิจารณ์รัฐบาล
กลับเลือกที่จะเซ็นเซอร์ตัวเอง
เพื่อไม่ให้ถูกปิดสถานี
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน